ฝากรักกับใครรักสู่โควิด
ใช่ค่ะสำหรับร้านที่เราจะฝากกันในวันนี้
อยากจะให้คุณผู้ชมเข้าไปดูกันหน่อยนะ
สำหรับใครที่เป็นสายซีฟู้ดเลอเวอร์
หรือว่าคนที่รักอาหารทะเลเนี่ยนะคะ

ลูกค้าต้องได้ทานอาหารทะเลที่สดสะอาดอร่อย
และที่สำคัญต้องราคาถูกด้วย
เพราะร้านนี้เขาขายเนื้อปูมันแน่น
เด้งหวานสดสะอาด

แล้วยังมีหมึกไข่แดดเดียวแบบปลอดสารสะอาดปลอดภัย
รับประกันไข่ทุกตัว
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้ออย่างเช่นคุณชนะชอบทานปู
ก็สั่งได้หรือถ่ายภาพจากหน้าจอที่เราขึ้นให้ได้เลย

ใครถ่ายไม่ทันหรืออยากจะฝากร้านกับเราบ้าง
แล้วก็เข้าไปในแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะคะ
ส่งข้อมูลมาค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง
สองสามภาพหรือคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาที

ครับเอาบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
รวมไปถึงผู้ประกอบการร้านค้าต่าง

เราจะจัดให้แล้วเราจะฝ่าวิกฤตนี้